ไปต่อกันที่โรงพยาบาลกันบ้างคุณผู้ชม
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ก็มีการส่งตัวผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
เมืองต้นจำนวนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนั้นเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหน
ติดตามพร้อมกันจากคุณนันทพรธาวระ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาครับ
ค่ะบรรยากาศภายในโรงพยาบาลพระนครศรี
พูดสิทธิ์ข่าวธรรมดาทีวีรายงานสดจากโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาครับ
พี่น้องค่ะที่มาติดตามการช่วยเหลือผู้ที่รอดชีวิตจาก
ติเหตุเรือล่มรวมถึงมารอรับศพญาติที่เสียชีวิตจาก
ติเหตุดังกล่าวนะคะที่เกิดขึ้นกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ช่วงเย็นวันนี้ค่ะและจากการสอบถามไปทางนาน้ำฝน
ดีพันธ์นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในญาติผู้เสียชีวิต
รวมถึงเป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งนี้ด้วยนะคะ
เธอได้เล่าว่าเหตุการณ์ณขนาดนั้นนะคะมีการขับ
เรือด้วยความเร็วค่ะ ช่วยเล่าบรรยากาศณตอนนั้นหน่อยได้ไหมคะว่า ตอนเราไปส่งกัน
หามมากลับกำลังจะกลับบ้าน นี่
พอดีเรือพ่วงมาใช่ป่ะแล้วเขามาแบบเรือมาเร็ว
แล้วเขาคิดว่าเขาคงจะหลบทันอะไรอย่างนี้
ส่วนข้างซ้ายข้างขวาของเรือไปกระแทกกับ
ขอบของสะพานขอบสะพานข้างล่างของวัดสนามชัย
ดังปึ้งนึงแล้วพอสักพักนึงไม่ถึงกี่
ไม่ถึงหนึ่งนาทีมั้งข้างล่างก็จมไปแล้วข้างบนก็เทลง
ไปเลยอะตอนนั้นเราอยู่ตรงชั้นไหนอยู่ชั้นสองค่ะแต่พวกที่อยู่ข้างล่าง
นี่คือไม่สามารถที่จะกระโดดออกมาได้กระโดดมาได้ไม่กี่
คนหนึ่งที่กระโดดออกมาก็ยังเจ็บหรืออะไรอยู่ข้างในอยู่
อันนี้คืออันนี้คืออยู่ข้างบนแล้วทีนี้ก็คว้า
ลูกคว้าแบบสองคนกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพวกพ่อแม่
อะไรด้วยอยู่พวกแม่พี่น้องอะไรพวกนี้อยู่
เยอะเลยข้างบนข้างบนก็เยอะข้างล่างก็เยอะ
ค่ะ เราได้มีการใส่เสื้อชูชีพกันบ้างไหมคะ ไม่มีเสื้อ
ชูชีพค่ะแต่มีในเรือแต่มันไม่ครบหรอกมีแค่ไม่
กี่ตัวมาเพราะคนบนเรือนี่ก็ประมาณเกือบร้อยร้อยกว่า
คนได้แล้วมั้งบนเรือน่าจะได้ คิดไหมคะว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเราไปปฏิไป ใช่
ใช่เราไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ตอนนี้เราได้เห็นญาติของเรามีมีรอดชีวิตหรือมีเสียชีวิตเท่าไหร่กี่คนคะ อืมยังหาไม่เจออีกเยอะเลยอะ
สี่ห้าคนอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะแล้วก็
มีเสียชีวิตไปมั่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีกลับ
ไปบ้านแล้วแม่แม่กลับไปบ้านแล้วก็ไอออกมา
เป็นเลือดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องกลับใหม่ ตอนนั้นเราพยายามที่จะช่วยเหลือญาติของเรายังไงบ้าง เราต้องเอาตัว
รอดไงเอาตัวรอดของเราอะแค่มันไม่กี่หนึ่งนาทีอะไม่
ถึงไม่ถึงหนึ่งนาทีมั้งคว้าอะไรได้ก็ต้องคว้าหยิบ
ลูกอย่างเดียวไม่คือไม่เอาอะไรนี่คือว่ากระเป๋านี่คืออยู่
อยู่อย่างนี้กระเป๋าอะอยู่อย่างนี้แล้วก็มาคว้าลูกคว้าอะไรออกมา
ใช่ชุดเดิมรองเท้าก็ไม่มีไม่ได้
ใส่ลงมาเราก็ใส่ผ้าถุงในการว่ายน้ำใช่ลงมาแค่ครึ่งตัว
เนี้ยแล้วมันมีพวกเรือสปีดโบ๊ทอะไรอย่างเงี้
วกนี้เขามาช่วยแต่ว่าเขาก็เข้ามาข้างในไม่ได้เขาก็
แค่เอาเรือมาขวางแล้วก็ต่อให้เราเดินขึ้นไปแล้วเราก็
ช่วยชีวิตของเราเองบางคนก็เอาใส่ยางโยนเข้ามาแบบช่วยกันอะแล้ว
มันมีงานศพที่วัดไงงานศพที่วัดมีด้วยเขาก็
ช่วยกันช่วยเอาเชือกเอาอะไรมาช่วยกันเอาขึ้นอะ
เด็กเยอะมากเด็กอยู่ตรงนี้อุ้มเด็กกันเต็มเลยอะเด็ก
เล็กสี่ห้าขวบอะไรอย่างนี้เด็กเล็กยังมีเลยไม่กี่
เดือนสี่ห้าเดือน สภาพตอนนั้นที่เราเห็นเนี่ยมีหลายคนแน่ๆที่จมน้ำไปต่อหน้าต่อตา แน่นอนหลายคนมาก แล้วหลานนี่ก็
ไปด้วยหลายคน เป็น ใช่ใช่ จำเป็นจนตาย ในส่วนอีกคนนึงนะคะ
คุณนางจันทร์ใช่ไหมคะช่วยเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นหน่อยได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้มัน
แบบกระทันหันอะตั้งหลักไม่ทันเลยอะหันมาอีกทีมันก็
วูบไปหมดแล้วอะมันเร็วมากเลยอะ สำหรับเราไปร่วมประเพณีทุกปี ไปทุก
โอ้มาตั้งแต่เล็กจนโต
จนแก่จะห้าสิบแล้วอะ มันก็เกิด
เกิดแต่ว่ามันไม่รุนแรงขนาดนี้ แต่ไม่มีใครเป็นไร ครั้งนั้นเกิดอะไรขึ้นก็เรือรั่ว
เหมือนกันมันก็มันก็จมไปเหมือนกันแต่ว่าก็ยัง
น้ำมันน้อยน้ำมันเยอะมากแล้วน้ำแรงด้วยน้ำแรงมากเลย
แทบจะเอาชีวิตไม่รอดกันเลยไหว้เป็นไงก็
ไม่ไหวไม่ไหว ตอนนั้นคนขับเรือคิดว่าน่าจะขับ
เร็วเร็วมากเร็วเลยแหละรู้เลย คิดว่าจะพ้นเรือพ่วงแต่มันไม่พ้นปึ้งเลยแล้วหงายท้องกันอย่าง
ปึ้งหนึ่งหงายท้องเลยใช่ พักนึงเห็นคนข้างล่างที่กระโดดมาได้เขาบอกว่าข้างล่างมันแตกแล้วไงน้ำก็เข้า
แป๊บเดียวเอง มันไวอะมันแบบตั้งตัวไม่ทันกันหรอก
ปีที่แล้วนู้นก็เหมือนกันตั้งตัวไม่ทันเพราะฉะนั้นตอนนั้น
อยู่บนกาบเรือหันมาทีเขาบอกเรือเรือน้ำเข้าหันมาที
เอ็นไปหมดแล้วไปกันหมดเลยเหลือรอดอยู่คนเดียวเหมือนกัน
ดีว่าอยู่กับ มันก็มันก็
ไปได้นะแต่ว่าเก่าก็ไม่เชิงนะมันก็
ยังไปทำพิธีจนเสร็จแล้วอะถ้าเขาถ้าเขา
ไม่วิ่งแรงนะ ใช้เรือเรือลำนี้แหละไป ตอนนี้เรายังจะคงรอให้ญาติ
ใช่ คือจะรอทั้งคืนจะรอทั้งคืนก็รอเพราะว่า
ยังไม่เจอเลย โอ้หลายคนอยู่ โอ้สี่ห้าคน ตอนนี้เราขาดกี่คนคะ ประมาณ
อยู่เนี่ยญาติทั้งนั้นเลยรอกันอยู่ในนี้ทั้งนั้น
เลย มาจากใต้ทั้งนั้นเลยอะ ค่ะและจากบรรยากาศ
ภายในอาคารเฉลิมพระเกียรติของโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ขนาดนี้นะคะก็เต็มไปด้วยบรรดายญาติพี่น้องค่ะที่ยังคง
มารอในส่วนของผู้ที่รอดชีวิตและ
ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะล่าสุดนะคะมี
ผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะตอนนี้จากรายงานของโรงพยาบาลค่ะมีทั้ง
สิบสามคนด้วยกันนะคะนั่นก็คือผู้เสียชีวิตจากที่
เกิดเหตุคือเด็กชายอายุสองถึงสามปีนะคะรวมถึงผู้หญิงที่
อายุยี่สิบห้าถึงสามสิบปีมีหลายคนนะคะที่ยังไม่สามารถระบุ
ชื่อและนามสกุลได้ค่ะทั้งนี้คงต้องรอให้ญาติ
มารอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะจากการสอบถาม
ดาญาติพี่น้องนะคะ จะต้องมีการรอรับศพโดยทาง
ผู้นำสุเหล่าอารียัตนุรอยนะคะจะรอเคลื่อนย้ายไป
พร้อมกันในโดยการรอ ใบชนะ
นะคะ สำหรับผู้เสียชีวิต
ที่เกิดเหตุนะคะ ที่รายงานของโรงพยาบาลขณะนี้ทั้งหมด
เจ็ดคนนะคะโดยมีเด็กชายกอมี่อายุ สองถึงสาม
ปีค่ะเด็กหญิงภาวดีนะคะ
ยุสิบห้าปีเด็กชายประเสริฐนาย
ประเสริฐอายุสี่สิบห้าปีค่ะนางสาวนูลีนอายุสิบหกปีนายนิ่ม
อายุยี่สิบห้าปีนางวันนีอายุสี่สิบปีนาย
อุศนียี่สิบปีนางเตือนใจนางวาสนานางลำ
มัยนายเสน่ห์และนางสาวชายาดาค่ะรวม
ถึงหญิงไทยที่ไม่ทราบชื่อนะคะขณะนี้ก็ได้มี
ผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดนะคะประมาณสามสิบเก้าคนด้วยกันค่ะ
สำหรับญาติที่คาดว่าจะเดินทางมา
ตรวจพิสูจน์นะคะที่โรงพยาบาลค่ะนี้ก็สามารถ
เดินทางมาได้ตลอดทั้งคืนนะคะเพราะว่าจะมีการ
ช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ตลอดทั้งคืนเช่นกันค่ะคุณผู้ชมสามารถ
ติดตามบรรยากาศการเคลื่อนไหวของอุบัติเหตุเรือล่ม
ที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาได้จากทุกช่องทางของทางไทยรัฐทีวีค่ะและ
ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศรายงานสดภายในโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ
พรธวระข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะ ครับ